ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีหน่อยนะฮะ
คือมีลูกชายเนี่ยเมานะครับ
เมาแล้วไปทุบไปตีแม่นะครับ

โชคดีมากนะฮะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอนะครับ
แล้วก็ช่วยออกมาได้แล้วถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานครับ

มาอย่าหนีนะ โอ้ยโอ้ยตายตายตาย ไม่เห็นเจ็บปวดอะไรวะ

เพื่อนบ้านก็อัดคลิปเอาไว้นะฮะ
สุดท้ายชาวบ้านก็ทนไม่ไหวนะครับ
รวมตัวกันไปช่วยเหลือแม่ออกมาจากบ้านเนี่ยฮะ

เป็นบ้านพักในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะครับ
คนที่ถูกลูกชายทำร้ายอยู่ชื่อ
นางน้อยนะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะครับเจ้าของบ้านนะครับ
ตอนที่ชาวบ้านช่วยมาได้ฟกช้ำนะ
แขนทั้งสองข้างต้นคอด้านซ้ายนี่แบบฟกช้ำเต็มตัวเลยนะครับ
คือทางคุณยายน้อยเนี่ยบอกว่า ตอนนั้นน่ะที่ที่ชาวบ้านไปไปเจอนะฮะนี่
เก็บเสื้อผ้าแล้วบอกไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวรอลูกสาวมารับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด
ที่อยู่ด้วยเนี่ยคือลูกชายคนเล็กนะฮะชื่อนิดนะอายุสี่สิบสี่ปี
คือเท่าที่เขาดูไปเนี่ยยังเมาอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ล็อกประตูบ้านไม่ให้ใครเข้าไป
ตำรวจมานะฮะ เรียกอยู่ยี่สิบนาที

เพราะว่าถูกทำร้ายมีคลิปหลักฐานชัดเจน
แม่บอกไม่เป็นไรไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดี
ก็คงเนี่ยเห็นว่าเป็นลูกชาย
ตำรวจก็เลยเดินทางกลับไปนะฮะ

มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายลอดช่องนะครับ
คนที่ทำร้ายเนี่ยลูกชายคนที่สองชื่อนิด
ลูกคนอื่นเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดกันหมดแล้วนะครับ
ในนิดก็อยู่บ้านช่วยแม่ทำลอดช่องขาย
แต่ชอบดื่มเหล้าเมาทีไรเนี่ยทุบแม่ทุกที
นี่ล่าสุดนะฮะตอนที่ชาวบ้านมาเห็นครั้งนี้เนี่ย
หนักสุดนะฮะคุณยายน้อยบอก
ลูกชายเนี่ยตอนนั้นก็ช่วยทำลอดช่องอยู่นะ
ก็บอกลูกบอกให้มาช่วยเทเส้นล็อตช่องหน่อย
อยู่ดีไม่รู้คลั่งอะไรฮะเดินมาทุบตี

ส่วนเพื่อนบ้านบอกว่าตอนนั้นนอนหลับอยู่นะ
ตกใจตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือด้วยก็เลยไปช่วยกัน

แล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ
คือในนิดนี่ชาวบ้านบอกเขาจะทำร้ายแม่แทบทุกวันนะฮะ
ตอนนี้แม่ไม่แจ้งความก็จริงแต่ว่า

งั้นเขาต้องอยู่กับเพื่อนบ้านอยู่ตลอด อืมก็ขอบคุณเพื่อนบ้านที่เป็นพลเมืองดีช่วยแจ้งเหตุนะคะแต่ก็เข้าใจคุณแม่รักลูกไม่อยากจะดำเนินคดีกับลูกแต่ก็กลัวว่ามันจะเกิด